คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
เหตุการณ์ที่หนุ่มพนักงานร้านกาแฟเนี่ยถูกยิง
แล้วสาเหตุที่ถูกยิงเนี่ยนะเกิดจากผู้ชายที่เป็นพนักงานร้านกาแฟ
ไปเตือนน้องพนักงานผู้หญิงในร้าน
อย่าคุยโทรศัพท์เยอะเดี๋ยวจะเดือดร้อนกันทั้งร้าน
ฝ่ายพนักงานผู้หญิงไม่พอใจค่ะไปบอกแฟนนุ่ม
แล้วแฟนนุ่มมาตั้งใจจะมาเคลียร์กับพนักงานผู้ชาย
เปิดประตูบ้านมายังไม่ทันเจรจาเลย
ท้ายที่สุดโดนยิงจากเจ็บสาหัส
เมื่อคืนนี้เสียชีวิตแล้วนะคะสำหรับคนที่ถูกยิง
ตอนนี้ค่ะก็เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการออกหมายจับมือปืนนะคะ
เพื่อที่จะนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอแล้วก็คาดว่าน่าจะยังอยู่ในพื้นที่อยู่
เหตุการณ์นี้คือพนักงานร้านกาแฟผู้ชายคือนายสุเมฆ
วัฒนพรมอายุ ยี่สิบห้า ปีโดนยิงค่ะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมื่อคืนวาน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักในซอยจันทสุวรรณ
เขตเทศบาลนครหัดใหญ่ที่จังหวัดสงขลา
แล้วตอนนี้ศาลจังหวัดสงขลาเนี่ยมีการอนุมัติหมายจับคนที่ก่อเหตุ
คือนายชนะกิจมหาวงอายุ ยี่สิบสอง ปี

เนื่องจากขณะที่ศาลจังหวัดสงขลารับสำนวนฟ้องตอนแรกเนี่ย
คนเจ็บคือนายสุเมฆยังไม่เสียชีวิต
แต่ว่าตอนนี้พอคนเจ็บเสียชีวิตแล้ว
ทางพนักงานสอบสวนก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นเพิ่มเติมนะคะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติวรรณโกผู้กำกับการสภหาดใหญ่
ก็ได้เปิดเผยค่ะบอกว่าตอนนี้มีการประสาน
กับแม่แล้วก็แฟนสาวของนายชนะกิจผู้ที่ก่อเหตุให้มามอบตัว
แล้วตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตามจุดต่าง
ที่คาดว่านายชนะกิจผู้ก่อเหตุอาจจะไปหลบซ่อนตัวอยู่
ตำรวจบอกว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่าตัวผู้ตายไปมีปัญหากับรุ่นน้องผู้หญิง

เพราะว่าทางฝ่ายนายสุเมฆก็ไปเตือน
ไปเตือนน้องผู้หญิงในที่ทำงานนะคะว่าอย่าคุยโทรศัพท์
ทีนี้รุ่นน้องผู้หญิงเนี่ยก็เอาเรื่องไปฟ้องกับแฟนนุ่ม
หลังจากนั้นก็มีการท้าทายกันเกิดขึ้น
แฟนนุ่มก็เลยพาเพื่อนมามาที่บ้านของผู้ตาย
จะเจรจากันจะเคลียร์กัน
คนร้ายใช้รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีเทา
คนขับใส่เสื้อยืดสีดำแล้วก็มีคนซ้อนอีกคนนึง

พอมาถึงค่ะคุณผู้ชมโอ้โหยังไม่ทันจะคุยยังไม่ทันจะเคลียร์เลย
นายสุเมฆโดนยิงนะคะแล้วกระสุนมันก็ไปตัดเส้นเลือดใหญ่
เลยทำให้อาการสาหัสและท้ายที่สุดก็เสียชีวิตค่ะ
ส่วนเพื่อนบ้านของนายสุเมธก็เล่าให้ฟัง
บอกว่านายสุเมฆเนี่ยเพิ่งจะมาเช่าบ้านหลังนี้
เขาอยู่กันสี่คนในบ้านนั้นก็จะมีนายสุเมฆ
มีแฟนแล้วก็มีเพื่อนอยู่กันได้สักสองปีแล้ว

มีสัมมาคารวะตั้งใจขยันทำงานดี

นายสุเมฆไม่เคยมีมาตั้งวงดื่มเหล้า
มาก๊งกันหน้าบ้านไม่เคยมาปาร์ตี้
หรือว่าก่อความรำคาญให้กับใครในชุมชนเลย

เคยมีวัยรุ่นเคยมีเพื่อนคนอื่น

เคยเห็นวัยรุ่นก็คงเป็นเพื่อนของนายสุเมฆนี่แหละ

แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันกับที่
ขี่มอเตอร์ไซค์มามาก่อเหตุหรือเปล่า

ชาวบ้านทุกคนส่วนใหญ่เขาก็แยกย้ายกันเข้าบ้าน

เอาฟังเพื่อนบ้านให้ข้อมูลกับนักข่าวหน่อยค่ะ
มีตอนแรกเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปก่อน

เขาเข้าใจว่าเด็กจุดประทัดเล่นกันตอนหัวค่ำใช่ไหม
ก็ได้ยินเสียงดังปึ๊กแล้วก็เรียกครั้งเดียวนั่นแหละ
แล้วก็พอสักพักนึงก็ได้ยินเสียง

คือเขาเป็นเป็นคู่แฟนอะไรกันอย่างเงี้ยนะ ก็อยู่กัน

แล้วที่ไม่ค่อยนั่นก็คือมีเพื่อนไปไปมาอย่างนี้
มีเพื่อนผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างจะมาแต่

นิสัยคือการพูดกัญชาก็ดี
ที่พี่เห็นที่เขาเห็นเลยนะ

มีวัยรุ่นสองคนมาหานายสุเมธ

ก็คิดว่าเออเพื่อนก็คงมาหากันตามปกติ

ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
วัยรุ่นสองคนก็ขี่รถออกไป

เห็นคนซ้อนท้ายถือปืนอยู่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวตามความคืบหน้าของคดีนี้ต่อด้วย

เชื่อว่าน่าจะยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ